ไปดูเรื่องบนท้องถนนค่ะผู้โดยสารกับแท็กซี่
คุณผู้ชมคะก็เกิดปัญหากันอีกค่ะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเรียกแท็กซี่จะไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
ก็เปิดประตูรถแล้วก็เข้าไปนั่ง
ออกมาได้สักพักหนึ่งนะคะ

คนขับก็ขอค่าโดยสารเพิ่มอีกห้าสิบบาท

ถ้าไม่ให้ก็ลงจากรถไปค่ะ
รถทะเบียนนี้มาจอดผู้โดยสารไว้กลางทางทะเบียนนี้เลย รถทะเบียนนี้มาจอดผู้โดยสารไว้กลางทางจาก ค่ะ แล้วก็ด่า
ผู้โดยสารว่าอี ทะเบียนนี้นะคะ เพราะว่าอยากขอบวกเงินห้าสิบบาทแต่เราไม่ให้

เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเผื่อเวลาเอาไว้แล้ว

ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะต้องรีบไปเช็คอิน
ขึ้นเครื่องบินกันใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะยอม
แท็กซี่รายนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้วิธีนี้อยู่บ่อยหรือไม่
แต่ว่าเธอบอกเธอเผื่อเวลาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ยอม
เธอก็ลงแล้วกันแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะเนี่ยค่ะ
มาอยู่ในเพจเผยแพร่แบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าเผื่อเวลามาเยอะเลยยอมลง
แล้วบอกว่าถ้าทำแบบนี้ผิดกฎนะเรียกเงินเพิ่มอย่างนี้นะคะ
ก็เขาก็เถียงมาบอกทำมาเป็นแสนครั้งแล้วไม่เห็นมีใครทำอะไรเลย
ตรงนี้ทำให้เธอต้องตัดสินใจเอาคลิปนี้มาโพสต์
เพราะว่าไม่อยากให้ใครตกเป็นเหยื่อนะคะ
เนี่ยค่ะสำหรับกรณีแบบนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้นะคะ
แล้วถ้าเราจำกันได้ก่อนหน้านี้ก็มีการบวกราคาเพิ่ม
ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมีถุงกอล์ฟนะคะ
ก็บวกเข้าไปร้อยบาทที่เป็นข่าวเมื่อวันก่อน
เป็นยังไงครับ ตอนนั้นเนี่ยทางกรมการขนส่งก็เรียกไปลงโทษแล้วปรับ สองพัน นะคะ
เพราะว่าอันนั้นมันเป็นกรณีที่มาจากสนามบินได้
แต่ว่าถ้าไปที่อื่นไม่สามารถที่จะไปเรียกเงินเขาแบบนี้ได้นะคะ
ก็โดนปรับ สองพัน ตัดแต้มความประพฤติ สามสิบ แต้ม
ให้อบรมอีกสามชั่วโมงแล้วก็ให้นำเงินหนึ่งร้อยบาทไปคืนด้วย
ก็เสียเวลาทำมาหากินแล้วก็เสียแต้มด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เดี๋ยวก็คงจะ
น่าจะถึงทางกรมการขนส่งทางบกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ